ท่านผู้ชมครับช่วงเช้าวันนี้นะครับที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรผู้ชายคนหนึ่ง ไปขอรับลูกชายกลับบ้าน คุณครูบอกเห็นแล้วตกใจนะฮะสะพายปืนมาข้างหลังด้วย สุดท้ายก็ให้เด็กเนี่ยไปกับเขา ส่วนเด็กคนอื่นๆเนี่ยต้องหาที่หลบกันแบบตามแผนค่ะ ตามวิธีที่เคยซ้อมกันมานะครับไปดูเหตุ
ตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ แต่เขาไม่ได้เข้าใน
แค่แค่ตรงเราเราได้แค่นี้เหรอครับ

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนใช่ไหมที่โรงเรียนเนี่ย

นี่คือโรงเรียนภูบดินพิทยาลัยที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ตอนนั้นผู้ปกครองพ่อแม่กำลังเดินทางมาส่งลูกหลานเข้าเรียนเลยล่ะ
อยู่ผู้ชายคนนี้ชื่อนายจิรพงศ์นะฮะอายุยี่สิบเก้าปีขับรถมาจอดหน้าโรงเรียน
เดินลงมาจากรถสะพายปืนยาวไว้ข้างหลังมาอยู่หน้าประตูโรงเรียน
บอกกับครูบอกผมจะมารับลูกชายอยู่ชั้นปสองกลับบ้าน
นี่ฮะ ครูเวรตอนนั้นก็ต้องประสานไปยัง เด็กนะฮะว่าอยู่ห้องไหนแบบไหนอะไรยังไง
จิรพงศ์ไม่พอใจนะครับเดินไปถึงสนามด้านในฮะ ที่เป็นลานปูนเป็นสนามตรงนี้ฮะ
แล้วครูก็ต้องพาลูกชายมาให้เขาเพราะเขาบอกเขาจะเอาลูกเขากลับบ้านให้ได้
แล้วก็ขับออกจากโรงเรียนไป
โอ้โหแต่ว่าตอนนั้นระหว่างนั้นน่ะ คือมันระทึกทั้งโรงเรียนอะ
คลั่งแบบวิ่งเข้าไปไปกราดยิงอะไรขึ้นมาทำยังไงนะฮะ
แต่ว่าทางโรงเรียนเขาก็ใช้แผนปฏิบัติการที่ซ้อมมา

ออกประกาศแจ้งสถานการณ์ฉุกเฉินนี่เห็นไหมฮะ

ต้องแจ้งสถานการณ์ฉุกเฉินเลย
บอกเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคนขออนุญาตปิดประตูใหญ่ของโรงเรียน
หากประสงค์จะรับเด็กนักเรียนเนี่ย
จากนั้นเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาที
โรงเรียนออกแถลงการฉบับที่หนึ่งนะฮะ
ระบุว่าผู้ก่อเหตุคือผู้ปกครองของนักเรียนนำอาวุธเข้ามาภายใน
โดยปกปิดเสมือนไม่มีอาวุธ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนักเรียนไม่ได้ถูกจับเป็นตัวประกัน
แต่เป็นบุตรผู้ก่อเหตุ
ซึ่งผู้ก่อเหตุต้องการมารับบุตร
เมื่อไม่พบจึงเอาอาวุธมาขู่
แต่สถานการณ์ได้คลี่คลายแล้ว
หลายคนก็เลยแบบโอ้ยโล่งอกโล่งใจหน่อย

ว่าทำไมถึงปล่อยเด็กไปกับพ่อทั้งที่ถือปืนมาเนอะ
แล้วเอ๊ะอาวุธเอาเข้ามาในโรงเรียนโดยปกปิดเสมือนไม่มีอาวุธ
อาวุธปืนโอ้โหกระบอกใหญ่มากนะคะ
มันปกปิดแบบไหนยังไง

จากนั้นสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
โรงเรียนออกแถลงการฉบับที่สองนะครับ
โดยเป็นการเปิดเผยให้เห็นภาพที่ทางโรงเรียนเนี่ย
พานักเรียนไปหลบซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะ
แล้วก็ปิดไฟตามห้องเรียน

ตามแผนที่เคยซ้อมเอาไว้
พร้อมกับชี้แจงสาเหตุที่อนุญาตให้ผู้ก่อเหตุ
นำตัวนักเรียนซึ่งแม้จะเป็นลูกของเขาเนี่ย

นี่เขาบอกเนี่ยพอเห็นว่ามีคนที่บุกเข้ามาแล้วมีอาวุธใช่ไหม
นี่ด้านบนอาคารเนี่ยเขาแจ้งเหตุกัน

แต่ก็ให้เด็กเนี่ยหลบใต้โต๊ะ
แล้วก็มีคนเนี่ยพาลูกของผู้ก่อเหตุที่เขาต้องการลูกเขามากเนี่ย

เขาก็พาลูกเข้าไปแต่คนก็แบบ
เอ๊ะ แล้วเกิดเด็กคนนั้นไม่ปลอดภัยขึ้นมาทำยังไง

ต่อให้จะอ้างว่าเป็นพ่ออะไรก็เถอะ
แต่พ่ออยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมจะรับลูกกลับไป

แล้วสะพายปืนมาใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
เขาเข้ามาโดยที่ปกปิดอาวุธ
แต่เนี่ยเขาบอกเขาเห็นตั้งแต่ข้างหน้าโรงเรียนอย่างนี้

ของเด็กชายชั้นปสองคนนี้

โทรไปหาป้าของเด็ก
ที่เป็นผู้ปกครองของเด็กอีกคนนึงแล้ว

พ่อเขาอนุญาตให้ไปกับพ่อได้

ทีนี้ก็เนี่ยผู้ปกครองพอทราบข่าว
ตอนนั้นก็ทยอยมารับลูกรับหลานกลับกันนะฮะ

ทีมข่าวเราไปตรวจสอบที่โรงเรียนนี่ฮะ
เห็นไหมครับผู้ปกครองก็ทยอยกันรับลูกหลานกลับบ้าน
มีผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
มันก็ไม่ได้มีอะไรระทึก

แต่เขาไม่ได้เอามาขู่ใครทำร้ายใคร
เขามาแล้วเขาก็รับลูกเขากลับบ้านไป
เที่ยวเดินตามหาไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลยเขาแค่ประเด็นแค่ลูกเขาเองห้องสองทับสี่ อ่ามาถึงแล้ว

กแล้ว เขาก็ปกติผู้ปกครองคะกระเป๋าน้องด้วยค่ะเขาก็
ยังยิ้มครับขอบคุณครับอย่างนี้เลย อ่า
มันก็ต้องไปถอดบทเรียนกันต่อนะ

แต่การปล่อยลูกไปกับพ่อที่ไม่พร้อมแล้วก็
ปืนกระบอกเบอร์เรอแบบเนี้ย มันมันสมควรหรือเปล่า นี่ไงใช่ไหม
เด็กก็ถ้าเกิดเด็กไม่ปลอดภัยขึ้นมาทำยังไง ใช่ค่ะ
ต่อให้เป็นลูกแท้ก็เถอะนะก็ต้องก็ต้องเป็นห่วงเด็กคนนั้นน่ะ
หรือต่อให้เขาได้ตัวเด็กไปแต่เขาก็ยังคลั่งอยู่ทำยังไง
จริงค่ะมันก็มีหลายประเด็นที่ต้องคุยกันต่อจริงค่ะ
เนี่ยทั้งทางโรงเรียนทางจังหวัดทางตำรวจอาจจะต้องคุยกันว่าจะทำยังไงให้มัน
แต่โอเคล่ะไอ้เรื่องที่ว่าแผนการเผชิญเหตุด้านในที่ว่าเขาปิดไฟใช่ไหม

แสดงว่าอันนี้มียุทธวิธีมีแผนที่ ซ้อมเอาไว้ เขาก็ซักซ้อมกันไว้แล้ว
ว่าถ้าเจอคนอย่างนี้บุกเข้ามาแบบคลั่งมีอาวุธเข้ามาอย่างนี้
โรงเรียนจะทำยังไงท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุจากทางโรงเรียนนะฮะ
แล้วพอรู้ว่าผู้ชายคนนี้พาเด็กไปแล้วเนี่ยพาลูกเข้าไปแล้วเนี่ย
ตำรวจก็ไล่ตามไปนะครับจนไปทันรถของนายจีรพงศ์นะฮะ
นายจีรพงศ์เนี่ยขับรถวนเวียนไปทางอำเภอละแม แล้ววกกลับมาในพื้นที่อำเภอหลังสวน
ไล่กันอยู่ห้าชั่วโมงกว่าสุดท้ายเนี่ย
นายจิรพงศ์ขับรถกลับมาที่บ้านตัวเอง นี่ตำรวจก็ มาคุมตัวนะฮะ
แล้วก็เอาตัวพี่ชายกับแม่ของนายจิรพงศ์เนี่ยมาช่วยเจรจาก่อนนะ
ก่อนจะได้ตัวเนี่ยนะฮะพี่ชายนายจิรพงศ์ก็เข้าไปในบ้าน
หยิบปืนลูกซองยาวของน้องชายออกมาจนตำรวจมั่นใจว่าเขาไม่มีอาวุธนะ
เพราะว่าพี่ชายเขายืนยันว่าน้องเขาเนี่ยมีท่าทีอ่อนลงแล้ว ตำรวจก็ไปตรวจสอบในรถยังไปเจอปืนลูกซองยาวอีกนะ
นอกจากที่ตัวที่อยู่ในบ้านนะฮะเจอกระสุนอีกห้านัดอยู่ในรถยนต์นะฮะ
นี่ครับ แล้วก็ แม่นี่ คือผู้สื่อข่าวเราบอกว่าตอนที่ตำรวจแน่ใจแล้วว่าเขาไม่มีอาวุธแล้วนั่งแบบมีท่าทีอ่อนลงอยู่ในบ้าน
จะบุกเข้าไปคุมตัวเนี่ย มีญาติพี่น้องไม่พอใจตำรวจอีกนะ
เออ จนต้องทำความเข้าใจกันว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะ
จะมาบอกว่าไม่ทำร้ายใครอะไรยังไงใครเนี่ยไม่ได้นะ
เพราะถือปืนแบบขับรถไปขับรถมาแบกไปแบกมาเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยอันนี้ไม่ได้ ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยนะ รถโรงเรียนมารับลูกไปโรงเรียน
แต่ในหัวของเขาเนี่ยมันเห็นภาพทหารเมียนมาร์เนี่ยบุกเข้ามาในไทย นะ
ฆ่าศึกมันลุกรานเข้ามาแล้วมีเสียงเครื่องบินรบด้วย
ขับแบบไล่ ทิ้งบอมอยู่ตลอดเวลา
เขาเลยต้องรีบหยิบปืนแล้วขับรถไปรับลูกชายออกมาจากโรงเรียน
เพราะกลัวว่าลูกจะไม่ปลอดภัย

ธีรพงศ์เสพยาบ้าหรือเปล่า
จีรพงศ์บอกอ๋อ วันนี้ผมไม่ได้เสพ แต่เมื่อวานผมเสพไปสองเม็ด
แล้วปกติก็เสพยาบ้าเป็นประจำค่ะ

ครับ ทำไมอะ ออกจากโรงเรียนเลยกลางคืนนั้น
ในหัวในในในในหัวไอ้ยินทุกคืนเลยครับ

หลังจากได้ตัวมาก็ส่งนายจีรพงศ์ไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็แจ้งข้อหาเรื่องของอาวุธปืนนะครับ
ส่วนข้อหาอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องรวบรวมพยาหลักฐาน
แล้วก็ขยายผลแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

เรื่องการบุกรุกอะไรพวกนี้ด้วยนี่นะฮะ

จากการตรวจสอบประวัติเนี่ยเขาเพิ่งเลิกกับเมียได้หนึ่งปีนะ
ลูกที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยอายุแปดขวบปกติจะอยู่กับย่า
เขาจะคอยไปรับลูกมาอยู่กับเขาบ้างเป็นระยะนะฮะ
แล้วก็เคยถูกจับกลุ่มในคดีค้ายาบ้า
ตอนนั้นถูกพิพากษาจำคุกสามปีแปดเดือน

เช้าวันนี้ก็เลยบุกไปที่โรงเรียน
แต่ก็โชคดีที่คุณครูก็ยังแก้ไขสถานการณ์ได้นะ
ใช่ค่ะยังดีที่ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะ
อย่างที่เราคุยกันมุมหนึ่งเขาก็มองว่าโอ้โหปล่อยลูกไป
ทั้งที่พ่อหลอนยาแล้วก็มีปืน
แต่อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมก็บอกว่าถ้าไม่ปล่อยลูกเขาไปเนี่ย
แล้วมันอาจจะเกิดเหตุที่มันร้ายแรงกว่านี้มันก็น่ากลัว

ราดยิงขึ้นมามันจะทำยังไงจะเกิดอะไรที่มันรุนแรงขึ้นน่ะนะคะ